ที่บ้านพักหลังหนึ่งนะฮะเป็นลักษณะของตึกแถว
เขาอยู่เป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันเก้าคนนะครับ
ปรากฏว่ามีคนร้ายผู้ชายคนหนึ่งบุกเข้าไปในบ้านหลังนี้
เพราะว่าเขาเป็นแฟนเก่าของลูกสาวบ้านหลังนี้

ใช่ไปไล่แทงเขาเนี่ยฮะ
เหมือนกับแอบเข้ามาทางหลังบ้านหลังบ้านไม่ได้ล็อกค่ะ
แล้วก็เปิดลูกบิดเดินเข้าไปเฉยเลย ใช่
คือจะไปขอคืนดีกับแฟนสาวแต่เขาไม่คืนดีด้วย
ก็เลยทำร้ายเขาแทงเขาแม่เข้ามาช่วยแม่ก็ถูกแทง
พ่อกับพี่ชายก็เข้ามาช่วยกันถูกแทงกันหมดแล้วฮะ
ก่อนจะช่วยกันจับกลุ่มเอาไว้ได้ซึ่งคนร้ายนี่ก็บาดเจ็บเหมือนกัน
สรุปแล้วเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองศพ
คนในบ้านบาดเจ็บอีกสองคนไม่รวมกับคนร้ายที่ถูกจับได้ก็บาดเจ็บเหมือนกัน
เรื่องราวเป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
ตึกแถวย่านพระรามสองนะครับเช้ามืดวันนี้
ชายคนหนึ่งบุกเข้ามานะครับประมาณตีห้านะ
หลังจากนั้นสอนอบังมด ได้รับแจ้งเหตุก็มาดูนะฮะ
ที่เกิดเหตุพบทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้เสียชีวิต
ตึกแถวหลังนี้สูงสี่ชั้นติดกันสองคูหาครับ
อยู่ในแขวงบางมดเขตจอมทองนะครับ
ที่ชั้นสามหน้าห้องนอนห้องหนึ่งนะครับ
มีศพของนางบรรจงธนูทรอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะ
ซึ่งเป็นแม่ในบ้านเนี่ยคนนี้เขาเป็นแม่นะครับ
หงายสวมชุดนอนสีแดงมีบาดแผลถูกปาดคอนะฮะ
ทางด้านซ้ายนะครับยาวสามนิ้วเสียชีวิตนะครับ
ในบ้านมีร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายนะครับ
มีเลือดกระเด็นเต็มพื้นกับฝาผนังเลยนะฮะ
แล้วก็มีมีดพกแบบมีดพกเดินป่ายาวห้านิ้ว
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุหนึ่งเล่มด้วย
คนที่บาดเจ็บยังมีนายธนินธนูทรอายุห้าสิบสาม
สามีของนางบรรจงนะครับ
ถูกมีดฟันเข้าที่ใบหน้าด้านขวานะฮะ
แล้วก็มีนายปฐมพบธนูทรอายุยี่สิบสองปี
ลูกชายคนโตของบ้าน ถูกแทงที่ขาขวา
อีกคนนึงคือนางสาวปุณพรธนูทรอายุสิบเก้าปี
ลูกสาวคนเล็กของบ้านถูกแทงใต้ราวนมด้านซ้ายบาดเจ็บสาหัส ค่ะ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ซึ่งนางสาวปุณพรเนี่ยคืออดีตแฟนสาวของ
คนที่บุกเข้ามาก่อเหตุนะครับ
คนก่อเหตุชื่อนายพฤษนันสุขสำราน
ชื่อเล่นชื่อไอโฟนใช่ค่ะอายุยี่สิบเอ็ดบาดเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะ

มาถึงที่เกิดเหตุก็ควบคุมตัวไว้ในสภาพบาดเจ็บนะครับ
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนะฮะทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
นายพฤษนันหรือว่านายไอโฟนคนก่อเหตุ
เข้ามาทางหลังบ้านเปิดประตูเข้ามา
แล้วขึ้นไปบนชั้นสองไปที่ห้องนอนของอดีตแฟนสาว
ก็คือนางสาวปุณพรที่เสียชีวิต
พอเข้าไปถึงเจอแฟนสาวนอนอยู่ตีห้าก็ไปปลุกเขาขึ้นมาพูดคุย
เพื่อง้อขอคืนดีแต่ไม่สำเร็จก็มีปากเสียงกันขึ้น
แล้วนายไอโฟนก็ใช้มีดที่เตรียมมาเนี่ยแทงเข้าไปที่หน้าอกด้านซ้ายของนางสาวปุณพร
เขาก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
พ่อกับแม่เนี่ยอยู่ชั้นหนึ่งได้ยินก็รีบเข้ามาช่วย
แต่ว่าแม่เนี่ยถูกมีดปาดเข้าไปที่คอนะฮะโดนเส้นเลือดใหญ่นะครับนะแล้วก็เสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องของลูกสาว
พ่อก็ถูกแทงเขาที่แก้มขวาพี่ชายได้ยินเสียงพี่ก็เข้ามามาจับตัวนายไอโฟนายไอโฟนนะฮะ
ต่อสู้แล้วก็จับกลุ่มนะครับใช้เชือกไนลอนสีเขียวมัดเอาไว้
แต่พี่ก็โดนแทงเข้าไปด้วยค่ะบาดเจ็บเหมือนกันนะครับคนร้ายก็บาดเจ็บนะครับ
จากการถูกจับเนี่ยถูกเก้าอี้ฟาดเข้าไปด้วยคนในบ้านก็มาช่วยกันนะครับ
แล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้เข้ามาที่ที่เกิดเหตุ
ใช่ค่ะคือคนในครอบครัวก็บอกว่าไม่ได้ไปรุมประชาธรรมจนนายไอโฟนนอนเจ็บอยู่แบบนี้นะคะ
คือคนในบ้านคนในครอบครัวเขาช่วยกันจับตัวในไอโฟน เพราะว่านายไอโฟนไปอาละวาดอยู่ในบ้านนะคะ โอ้โห
ทางครอบครัวบอกเลยว่าไม่อโหสิกรรมให้นะคะคือนายไอโฟนคนก่อเหตุ
ก่อนหน้านี้เคยทำงานขายป๊อปคอนอยู่ในโรงภาพยนตร์ ครับ
ทำงานพาร์ทไทม์ก็ไปทำงานขายตัวหนังที่เดียวกัน
ก็เลยรู้จักกัน แต่ก่อนหน้านี้สักสองเดือนนะคะ
เหมือนกับว่าเขาเลิกรากันไป แต่คนในบ้านบอกเคยเจอใน ไอโฟน นะ ครับ
คือน้องเคยพามากินข้าวที่บ้านด้วยซ้ำ

ใช่เคยมากินข้าวที่บ้านตอนที่เขาคบกัน
ก็เลยไม่น่าเชื่อจะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ

อย่างที่คุณภาคภูมิบอกเป็นลักษณะของตึกแถว
เนี่ยค่ะสองคูหาสูงสี่ชั้น
ชั้นสองเป็นสถานที่ใช้ในการผลิตเครื่องหนัง
เพราะว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเป็นผู้ผลิตเครื่องหนัง
บ้านหลังนี้อยู่กันสองครอบครัวรวมแล้วเก้าคนค่ะ

ตอนที่กำลังเดินขึ้นบันไดไปนะ
คุณพัชรวรินเล่าให้ฟังว่าโอ้โหกลิ่นกลิ่นยังอยู่
กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทั้งกลิ่นเลือดแล้วก็รอยเลือดเยอะมากนะคะ
คนในบ้านเขาทำความสะอาดกันไปแล้วด้วย
แต่รอยเลือดมันเยอะมากจริงยังทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้เห็นแบบนี้ค่ะ
โดยเฉพาะห้องโถงด้านนอกห้องนอนของนางสาวปุณพร
เลือดเนี่ยโอ้โหกระเด็นเต็มไปหมดเลยนะคะ
ตามพื้นตามเสาตามประตูเนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนายพานุพงศ์ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง
เขาบอกว่าเลือดของแม่เยอะมาก
คือโดนเส้นเลือดใหญ่แล้วเลือดพุ่งเนี่ยพุ่งออกมาเหมือนเปิดก๊อกน้ำ

ซึ่งทางญาติของผู้เสียชีวิตที่เขาอยู่ในบ้านตอนเกิดเหตุนะคะ
ได้ยินเสียงพ่อของผู้เสียชีวิตร้องขอความช่วยเหลือ
เขาก็วิ่งมาดูค่ะแล้วก็เห็นว่านายปฐมพบ กำลังล็อกตัว
มือแทงอยู่แล้วก็ได้รับบาดเจ็บ นายปฐมภพถูกแทงที่ต้นขาขวา
ญาติในบ้านที่ได้ยินเสียงก็เลยรีบมาช่วยกัน
จับตัวมือแทงก็คือนายไอโฟน แล้วก็โทรเรียกตำรวจ
นายบุญหลายบอกว่านายไอโฟนเข้ามาทางหลังบ้านจริงนะคะ
คือด้านหลังเนี่ยเป็นประตูลูกบิดแล้วไม่ได้ล็อกแล้วเขาเคยมาด้วยไงที่บ้านหลังนี้
นี่ค่ะคือที่บริเวณหลังบ้านคือในไอโฟนคนร้ายเข้ามาหลังบ้านแล้วเปิดประตูเข้าไปเลยอะค่ะ
คือไม่ได้ปีนไม่ได้งัดแงะอะไรนะ ใช่นี่ประตูนี้นี่ไง
หรืออาจจะเป็นโรงงานใช่ไหมทำผลิตเครื่องหนังอะไรพวกนี้ก็
อาจจะเป็นที่เก็บของเก็บของอะไรพวกนี้ด้วยหลังบ้าน ทางญาติก็เลยบอกว่า
ตัวนายไอโฟนกับทางเด็กหญิงวัยสิบหญิงวัยสิบเก้าเนี่ยนะคะที่เป็นผู้เสียชีวิตนางสาวปุณพรเนี่ยค่ะ
เขาเคยคบหากันเป็นปีนะคะอืมแต่ช่วงหลังหลังเนี่ย
ไม่เห็นนายไอโฟนก่อนหน้านี้เคยมาญาติก็เลยเข้าใจว่าเออคงเลิกกันแล้ว
ก่อนหน้านี้เคยพานายไอโฟนมากินข้าวที่บ้านระยะหลังไม่เคยเห็น
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีปัญหาอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
แต่สิ่งที่ทางครอบครัวเสียใจก็คือนางสาวปุณพรเนี่ยค่ะ
เขาเป็นความหวังของครอบครัวนะคะคือเขาเรียนวิศวะที่หมอบังมด
แล้วก็เรียนเก่ง แล้วก็เป็นความหวังของครอบครัวจริงเป็นเด็กขยัน
ครับ เรียนไปด้วยก็ยังทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วยอะค่ะ
ไปลามาไหว้ดูนิสัยดีไม่คิดเลยคือทางญาติญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่า
คิดเลยจะกล้ามาลงมือก่อเหตุแบบนี้นะคะ
คือนายบุญหลายบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นาทีที่เห็นทุกคนนองเลือดเนี่ย
เลือดท่วมชั้นสองช็อกมาก
พอตั้งสติได้ก็เลยช่วยจับมือแทงอะค่ะ
ช็อกเหมือนกันนะครับ ลงมาจมกองเลือดกันก็ช็อก
มือนกันทำอะไรก็ไม่ถูกเหมือนกันลงมาก็เหมือนเหมือนเหมือน

ปฐมภพสู้คนเดียวเพราะว่าคนอื่นยังไม่ลงมา

เขาห่างกันสักระยะหนึ่งแล้วสองสามเดือน
น้องคนร้ายเนี่ยมือแทงเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยยังไง เขามาเขาก็นิสัยดี
เห็นเลิกกันเขาก็บอกแม่เขาก็บอกว่า
เลิกก็ดีแล้วจะได้ตั้งใจเรียนทำงาน ไม่คิดว่าเขาจะมาตามก่อเหตุแบบนี้
คืออย่างที่ญาติบอกอะค่ะว่านายปฐมภพเนี่ยเป็นลูกชายคนโต อายุยี่สิบสอง เป็นหลักเลยนะที่ช่วยจับตัวนายไอโฟนจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ ครับ
ส่วนนายพานุพงศ์เบงจโป๊ะลูกพี่ลูกน้องอีกคนที่เห็นเหตุการณ์พี่ครับ
ก็บอกว่าตอนนั้นเขาอยู่ชั้นสี่ได้ยินเสียงตะโกนร้องขอความช่วยเหลือก็วิ่งลงมาดูค่ะ
แล้วก็เห็นนายปฐมพบคร่อมตัวนายไอโฟนมือแทงอยู่ แล้วก็ขอให้ไปเอาเชือกมามัดมือนายไอโฟนเอาไว้
ตอนนั้นนายไอโฟนก็ไม่ได้ขัดขืนต่อสู้อะไร ครับ ไม่แม้แต่จะพูดออกมาสักคำก็ไม่พูดไม่เปล่งเสียงอะไรเลย
แต่ในมือของนายไอโฟนยังกำมีดเอาไว้แน่นเลยนะคะคือกำมีดแน่นมาก
ผมเห็นแล้วผมก็ เอามีดออกจากมือ มือเขา
ซึ่งเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะที่วัดเยร่มย่านพระรามสองซึ่งเป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของทั้งสองแน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะมีญาติมีเพื่อนในชั้นเรียนก็มาร่วมงานศพกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ส่วนเรื่องของการดำเนินคดีกับนายไอโฟนคนก่อเหตุเนี่ยค่ะพันตำรวจเอครับกอภิรัตน์พุ่มกุมารผู้กำกับสน.บางมดก็บอกว่านำตัวผู้ก่อเหตุส่งโรงพยาบาลบางมดเพราะผู้
เหตุเองก็บาดเจ็บสาหัสเพราะถูกทำร้ายร่างกายถูกเก้าอี้ตีนะคะแล้วตอนนี้ยังอยู่ในความควบคุมของตำรวจถึงแม้ว่ารักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ตำรวจก็คุมอยู่ด้วยค่ะสาเหตุคาดว่าเกิดจากความหึงหวงก่อนหน้านี้เคยคบหากัน อาจจะมีปัญหาเรื่องความรักแล้วก็ไปก่อเหตุ ถึงบ้าครับอืมตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยข้อหาที่เตรียมไว้แจ้งเลยก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ นเขา
เติมดูหลักฐานต่างเพิ่มเติมด้วยแต่ญาติของคนตายคนเจ็บเนี่ยนะเขาบอกเลยนะว่าเรื่องนี้อยากฝากให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนเลยว่าจะคบกับใครเนี่ยขอให้ดูให้ดีนะขอให้ดูให้ดีว่าคนที่คบเนี่ยเป็นคนแบบไหนอะไรยังไง
คือญาติเขาบอกเขาเห็นข่าวมาเยอะเนี่ยแบบเลิกแล้วตามมาทำร้าย ขอคืนดีไม่ได้ตามมาทำร้าย ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับครอบครัวตัวเอง ใช่ค่ะ